คุณผู้ชมคะคดีความที่เกี่ยวเนื่องมาด้วยเรื่องของลอตเตอรี่รางวัลที่
ซึ่งแต่ละคดีความจริงก็ค่อยปรากฏตามลำดับ

คดีนี้เนี่ยมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันตั้งแต่เมษายนปีที่แล้ว
คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นการแจ้งความในสพนหงษ์จังหวัดบุรีรำ
คือลูกเขยเขาไปแจ้งความเอาผิดกับแม่ยาย
บอกว่าแม่ยายยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของเขาไป
ใบเขาถูกรางวัลที่๑ได้ตั้งสิบสองล้าน
งวดวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดหมายเลขสี่
ลูกเขยอายุสิบหกปีเนี่ยค่ะแจ้งความเอาไว้ที่สพนหงษ์จังหวัดบุรีรำ
เดือนเมษายนปีที่แล้วให้เอาผิดกับแม่ยาย
ให้เอาผิดกับลูกสาวคนโตของแม่ยาย
ให้เอาผิดกับหลานสาวของแม่ยายแจ้งความดำเนินคดีสามคนเลยนะคะ
เขาบอกว่าตัวลูกเขยเนี่ยถูกลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่ไปฝากกับแม่ยาย
แม่ยายแอบไปขึ้นเงินโดยไม่บอกเขา
สารท่านยกคำร้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเพราะเหมือนกับคดีมันไม่มีมูล
คนนี้คือแม่ยายใช่ไหมใช่ค่ะคือพยานหลักฐานมันไม่ชัด
แต่ตอนที่เป็นข่าวแรกเนี่ย ตัวแม่ยายตัวนางมานิดคนนี้เขาเสียใจมาก
เพราะลูกสาวแท้ของเขาเนี่ยค่ะ ไปให้การเข้าข้างลูกเขย ให้การปรักปรำแม่ตัวเอง
แต่คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วเนี่ยนะความจริงมันค่อยปรากฏขึ้นตามลำดับ
เพราะลูกสาวของนางมานิดเลิกกับลูกเขยคนนี้แหละเอาเหรอฮะ
กลับบ้านไปอยู่กับแม่แล้วและก็บอกแม่เลยว่าแม่หนูขอสารภาพ
เรื่องทั้งหมดไอ้ลูกเขยคนนี้ มันสร้างเรื่องขึ้นมาเป็นเรื่องโกหก
เนี่ยเขาเดือดร้อนกันทั้งครอบครัวต้องเดินทางไปขึ้นโรงขึ้นศาลเสียสตุ้งเสียสตังค์เสียเวลาเนี่ยค่ะ
พอรู้แบบนี้นะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของแม่ยายคนนี้เลยนะคะ
ไปบ้านของนางมานิดเต็มปักศรีอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านหนองไผ่อำเภอหนองหงจังหวัดบุรีรัมย์
พอรู้ข่าวว่าลูกสาวของนางมานิดกลับมาบ้านแล้วอะค่ะ มาแล้วใช่แล้วก็เลิกกับลูกเขยวัยสิบหกคนนี้แล้ว
ลูกเขยคนนี้เขาเป็นชาวอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา ตอนแรกทั้งลูกเขยทั้งลูกสาวแท้ๆของนางมานิตพร้อมใจกันฟ้องไง
ฟ้องแม่แท้ฟ้องแม่ยายเนี่ยค่ะทีนี้ค่ะพอลูกสาวของนางมานิดกลับมาที่บ้านกราบเท้าแม่เลยนะคะ
กราบขอขมาแม่นะคะบอกเลยว่าสำนึกผิดแล้ว ลูกสาวนี่ก็อายุก็พอๆกับลูกเขยฮะ สิบหกเนี่ย ใช่ค่ะ
บอกว่าสำนึกผิดแล้วเนี่ยคนในครอบครัวทั้งแม่แท้ทั้งพี่สาวตัวเองทั้งหลานสาวต้องขึ้นโรงขึ้นศาลลำบากเสียเวลาเสียสตังค์เนี่ย
ทั้งทั้งที่ครอบครัวก็ยากจนสารภาพผิดกับแม่เลยว่า แฟนนุ่มเนี่ยลูกเขยคนนี้วัยสิบหกคนนี้กุเรื่องขึ้นมาทั้งหมดเลย
ไม่เคยไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยซ้ำ แล้วที่ไปแจ้งความ มาดำเนินคดีเอาผิดของแม่เอาผิดแม่ตัวเองเนี่ยนะ
ลูกสาวบอกว่าตอนนั้นสงสารแม่มาก แต่ไม่รู้จะทำยังไง อยากบอกความจริงแต่ไม่กล้า ทนไม่ไหวแล้ว ครับ
เพราะว่าถูกแฟนนุ่มกับครอบครัวของแฟนนุ่มกดดันอึดอัดมากกลับบ้านดีกว่า
ตัดสินใจกลับบ้านมาบอกความจริงกับแม่มากราบขอโทษแม่ที่ทำให้แม่ต้องเดือดร้อน
และสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้กับแม่อีก
มันเป็นมายังไงมันถึงบอกว่า เราถูกลอตเตอรี่กับแฟนเรา ก็แฟนหนูมันเป็นคนพูดหนูก็เลยพูดตามมันค่ะเขาก็บอกว่า ถูกแล้วไปซื้ออยู่ห้วยแถลงค่ะ เขาพูดว่ายังไง อืม แต่เราก็ไม่ได้เห็นใช่ไหม
ที่กูเรื่องขึ้นมานี่เป็นเพราะอะไร มันก็ไม่รู้กับเขานะ อยากจะพูดอะไรกับแม่บ้างอะตอนนี้ ขอโทษกับสิ่งที่หนูทำไป กลับมาบ้านก็ดีใจค่ะเป็นลูกกลับมา
ก็ให้อภัยเขาดีใจ
ให้อภัยจังได้กับลูกเนาะมาจะเขาจะไปอยู่ใสค่ะ
ก็เลยให้อภัยเขา
แล้วบอกอิหยังเขาแหน่ค่ะ ตอนที่เขามา
บอกอยู่ว่าอย่าไปใส่ร้ายแม่อีกเด้อ
แม่บ่ได้เอาบ่ได้นี่อย่าไปใส่ร้ายแม่
มันเสื่อมชื่อเสียงเสื่อมเสียได้คนรู้ทั่วประเทศ
เรื่องราวเกิดขึ้นก็เฮ็ดให้ครอบครัวเดือดร้อนนั่นแหล้ว
ป้าเพิ่นไปทำงานกับสองมือสามมือก็แล่นมาสินะ
พาไปถ้าแกยากหลายว่าได้พามากอะ
ได้จ้างรถเขาไปจังซี่นะ
ไปสารโรงพักนางรองแล้ว
เนี่ยค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู
เรียงลำดับเหตุการณ์ของคดีนี้กันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นจากลูกเขยอายุสิบหกปี
อ้างว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สี่หนึ่งสองศูนย์เจ็ดสาม สองใบสิบสองล้าน
แล้วอ้างว่าตัวเองเนี่ยเดินทางไปหาแม่ยาย
เพื่อให้แม่ยายพาไปขึ้นเงินรางวัล
แล้วตัวลูกเขยก็อ้างว่าแม่ยายบอกว่าให้กลับไปรอที่บ้านนะ
วันต่อมาแม่ยายตามไปที่บ้านของลูกเขยคนนี้
แล้วก็ไปตามลูกสาวของตัวเองกลับคืน
เพราะมาหาว่าสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันทั้งทั้งที่ยังไม่ได้มีการสู่ขอ
ส่วนเรื่องของลอตเตอรี่เหมือนกับแม่ยายก็ไม่บอกไม่กล่าวยึดไปเลยอะค่ะ
ไม่ให้เงินด้วยอ้างว่าแม่ยายเหมือนกับแอบไปขึ้นเงินรางวัล
เขยคนนี้ก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับแม่ของตัวเอง
แล้วให้แม่ของตัวเองพาไปแจ้งความกับตำรวจสพนหง
จังหวัดบุรีรำเมษายน๒๕๖๒
แจ้งความกล่าวหานางมานิดแม่ยายพร้อมด้วยลูกสาวคนโต
หลานสาวของนางมานิดรวมแล้วสามคน
ข้อหายักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วก็แอบไปขึ้นเงินรางวัล
ถึงขั้นว่าจ้างทนายความเลยนะคะ ครับ
ยื่นฟ้องศาลจังหวัดนางรองให้เอาผิดกับทั้งสามคนนี้ค่ะ อืม
หลังจากนั้นครับเมื่อถึงเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
สารชั้นต้นได้มีความเห็นยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะฮะ
ในช่วงของไต่สวนเลยนะครับยังไม่ได้รับแล้วก็เป็นสื่อพยานเลยนะ
พอไต่สวนมูลฟ้องสารยกฟ้องเลย
โดยสารวินิจฉัยว่าเป็นเพียงแค่พยานบุคคลและพยานบอกเล่า
ไม่มีวัตถุพยานหรือพยานเอกสารมายืนยันว่าจำเลยกระทำผิดจริง
ประกอบกับพยานเอกสารจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ไม่ปรากฏชื่อของโจทย์ก็คือลูกเขยที่บอกว่าสลักไว้หลังสลาก
และไม่ปรากฏชื่อของจำเลยหรือญาติของจำเลยว่าเอาสลากไปขึ้นเงินรางวัล ค่ะ
รวมถึงการตรวจสอบยังพบว่า ผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งชุดที่ลูกเขยอ้าง
แล้วเขาไปขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นชาวจังหวัดลำปางนะฮะ
ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับบุคคลทั้งสามที่ลูกเขยกล่าวหาเลย
สารก็เลยมีคำพิพากษายกคำร้องของโจทย์ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
ขณะที่ตำรวจสพนหงที่บุรีรำซึ่งเป็นเจ้าของคดีนะครับ
ให้ข้อมูลว่าหลังสารยกฟ้อง นางมานิดก็มาแจ้งความกลับลูกเขยนะฮะ

แล้วก็อีกคดีหนึ่งก็คือคดีกระทำชำราวลูกสาวเขา

พนักงานสอบสวนก็สรุปสำนวนส่งให้พนักงานอายการไปเรียบร้อย
แล้วเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาทางอายการได้พิจารณาส่งฟ้องศาลจังหวัดนางรองไปแล้วทั้งสองคดีเลยนะครับ
อืม ขณะนี้อยู่ในกระบวนการของศาลทั้งสองคดีแล้วนะครับ ค่ะแต่ว่าทางฝั่งลูกเขยเนี่ยค่ะ
หลังจากทางชั้นไต่สวนมูลฟ้องยกคำร้องไปเขายังไม่ยอมนะคะก็ยังพยายามเดินหน้ายื่นอุทธรณ์สู้คดีอยู่
ทีนี้ค่ะทางในครอบครัวของแม่ยายก็เลยบอกว่าถ้าเรื่องมันแดงออกมาแบบนี้แล้วลูกเขยพอเถอะ
หยุดเถอะไปไปมาเนี่ยโดนคดีเนี่ยสองเรื่องแจ้งความเท็จกับพรากผู้เยาว์เนี่ย
อ่าแต่ว่าฟังทนายรณรงค์แก้วเพชรที่มาช่วยทางฝั่งของแม่ยายที่คุยกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นะ
รายการถามตรงทนายรณรงค์บอกว่าคือตอนนี้ลูกสาวที่ออกมาสารภาพความผิดเนี่ย
มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับคดีมากนักเพราะว่าสารอุทธรณ์เนี่ยเขายึดจากพยานหลักฐานในศาลชั้นต้น
ซึ่งสิ่งสำคัญคือหลักฐานทางเอกสารไงที่คุณไม่ได้ไปมีการไปขึ้นงงขึ้นเงินอะไรตรงนั้นเลย
ดังนั้นถ้าหลักฐานชัดเจนในลำดับต่อไปเรื่องก็น่าจะจบได้ว่ามันไม่ได้มีมูลนะ
แต่คดีของลูกเขยเนี่ยโดนหนักกว่านะ จะโดนหนักกว่านะ ใช่ไงใช่